มาดูกันต่อนะคะพี่ปูโลกเบี้ยวค่ะวันก่อนยกทีมดีเจ
นะคะคลื่นลูกทุ่งมหานครมาที่บันเทิงไทยรัฐของเรา

แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องนี่เห็นงูเหลือมไหมคะ
บุกเข้าไปบ้านค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ค่ะ
ข่าวใหญ่ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ปรากฏว่านะคะ
ชาวบ้านเนี่ยแห่ไปซื้อลอตเตอรี่กันหมดตามเลขบ้าน
จนกระทั่งพี่ปูเองเนี่ยจะไปซื้อซื้อไม่ทัน
แล้วก็ล่าสุดนะคะฝากถึงแฟนคลับพี่ปูโลกเบี้ยวนะคะ
ตอนนี้แกมีเฟซบุ๊คเป็นของตัวเองแล้วนะ คะ ค่ะ
คือออกมาบอกไว้เพราะกลัวคนจะจำผิดจำถูกค่ะ
นี่ปูโลกเบี้ยวนะคะไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งเรื่องงูเหลือมแล้วก็เรื่องเฟซบุ๊คล่าสุดของพี่ปูโลกเบี้ยวกันเลยค่ะ
วันนั้นน่ะเงยหน้าขึ้นไปอู้ตัวใหญ่มาก
พี่ก็ไปกองสลากเลยครับพี่ก็เออบ้านเลขที่ค่ะ
สามสามสี่นะคะสามสามสี่พี่ก็ถามอ๋อเลขอั้นค่ะเลขอั้น
อั้นอะไรเดี๋ยวค่ะอั้นเป็นเลขดังจากไหนเหรอคะ
เลขอันเนี่ยบ้านพี่ไงคะ มีอีกเรื่องพี่อยากฝาก
ตอนนี้มีเฟซบุ๊กจริงแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปูโลกเบี้ยวค่ะแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นปูโลกเบี้ยวยุวดีเรืองฉาย
เพราะว่าพอเข้าไปปูโลกเบี้ยวนะมีเป็นร้อยคน
เออแต่ดีนะที่ไม่ได้ออกงวดที่แล้วเนี่ยเลขนี้
งวดต่อไปก็รอลุ้นละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องแบบนี้นะคะ